เขามีการจัดงานบวชนะคะซึ่งเป็นลูกชายกำนัน
ตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
ความพิเศษก็คือว่าการแห่นาคนี่นะคะ
เขาใช้แคร่ปลากระพงยาวกว่าสองเมตรในการแห่
แล้วก็จัดขบวนยิ่งใหญ่อลังการนะคะยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร

ส่วนเมื่อกี้มีอะไรฮะนางยักษ์เหรอฮะ
ใช่คุณเขามีการแต่งตัวเหมือนในวรรณคดีมาเลยเดี๋ยวให้ดู
นี่คือนี่คือลูกชายกำนันนะคะซึ่งก็กำลังเป็นนาคแหละ
จะไปบวชที่วัดกลางบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
วันนี้ท่านคงเป็นพระแล้วล่ะนะฮะอนุโมทนาบุญ

ก็ทางด้านนายธาตุทองบุญรอดหรือว่าชาวบ้านเรียกกำนันตุ้มนี่นะคะ

พร้อมกับภรรยาก็คือนางสาวสิริพร
ก็จัดงานอุปสมบทนายบรรพฤษบุญรอด
หลังจากเรียนจบปริญญาโทมาแล้วก็มาบวชทด
แทนบุญคุณพ่อแม่ในช่วงก่อนที่จะเข้าพรรษา
ให้ดูกันไปแล้วนี่ฮะขบวนยาวยิ่งใหญ่มากมาย

แต่ที่เห็นไปก็คือว่าแคร่ที่ใช้ให้นาคนั่ง
เป็นตัวปลากระพงยาวสองเมตรสูงห้าสิบเซนติเมตร
ใช้สิบหกคนในการหามแคร่ตั้งขบวนกันหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินไปที่วัดกลางบางปะกงเป็นระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นก็นำรถไฟฟ้าที่เห็นเมื่อสักครู่นะ
เป็นรถรถก๊อฟขึ้นไปร่วมแห่รอบโบสถ์ด้วย

นี่เลย วรรณคดีทั้งหลายแหละชูชกเอ
มีใครอีก สุดสาครก็มีพระเจ้าตาโอ้มากันเยอะนะคะ
รวมไปถึงรุ่นป้าที่เรียกว่าย้อนวัยมาสวมชุดนักเรียนเต้นรำ
กับขบวนอย่างสนุกสนานนี่ไงนี่ไง

เขาเป็นพี่ดูสิสองแกะสองปี
รุ่นสวคุณ สวยสมวัย สวยวัย คุณก็เห็นไหมล่ะขบวนวงโยธวาทิต
นะคะอันนี้นี่จากโรงเรียนบางประกง
แล้วก็มีวงพินอีสานคณะกระตั้วแทงเสือวงดนตรีประยุกต์
รถกระบะติดเครื่องเสียงมากันเนืองแน่นวันนี้
นี่โปรยทานแต่ว่าผมสนใจขี่ปลากระพงมีความหมายไหมคุณ?
มีความหมายค่ะเพราะกำนันตุ้มบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ
เลี้ยงปลากระพงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ทำให้มีรายได้มหาศาล
เลี้ยงกันมาจนถึงปัจจุบันก็เลยไม่ลืมที่จะนึกถึงปลากระพง
ที่เคยเลี้ยงแล้วก็สร้างรายได้ให้และอยากให้ปลากระพงเนี่ยมีส่วน
ในการร่วมบุญครั้งนี้ด้วยก็โปรยทานกันไป เจ็ดหมื่น บาท
ชาวบ้านร่วมอนุโมทนาสาธุกันมาทั่วหน้าเลย
นี่ก็เลยเป็นที่มาของอะไรนะแคร่ปลากระพง